คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ

กะเพรากะเพราดีกว่าพี่ว่ากะเพราดีกว่า ข้าวผัดปูจานเป
ไม่ได้ต้องเพื่อสุขภาพ เราต้องกิน
กินผักอะไร ในรายการในรายการ อ๋อถ่ายแล้ว เพื่อสุขภาพ อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่รู้ สาบานว่าไม่รู้
ไม่รู้จริง ทีมงานทีมงานขึ้นคำว่าปลอมตัวใหญ่ๆตรงนี้
ไม่ต้องเอาใจขนาดนี้ก็ได้ พอรู้ว่าพี่มาปั๊บเอาใหญ่เลยอ๋อเหรอ
กินผักจากวินฟาร์มเลย เออนี่ แอคเลย เป็นไง
พูดเลยนะ เราคิดค่าโฆษณาคุณนะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรอะ
การเกษตรไม่เสียภาษีอยู่แล้ว แหมเขามาได้มาได้
วันนี้ก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการครับพี่เสนาหอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เทพเทพธิดาพยากรณ์หรือเปล่า
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไม่ใช่เหรอ มีบอกอายุอีก
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์มา เราเชิญพี่หอยมานี้ มามามา
ครับผม พี่หอยเชียร์ทีมอะไรทุกคนรู้ไหมพี่พี่รันรู้ไหม ผมรู้สิ
เหรอผมมารู้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะรู้สักเท่าไหร่ แห ม แน่
บอกหน่อยแล้วกันพี่หอยไม่ต้องพูด

การเพียงเท่านี้ครับผม คุณจะหนีตลอดเลย ไม่เอาช่วงนี้ช่วงนี้ต้องหนีก่อนช่วงนี้หนี คุณสะกดคำว่าแผ่วเป็นแล้วใช่ไหม

ผมไม่ได้สะกดคำว่าแผ่วเป็นผมดีอยู่นัดเดียวนั่นแหละ
มันต้องมีนัดนั้นด้วยนะ โอ้นี่ ผม ใช่ดิ คือคือแฟนแมนยูแบบ
มาเก่งอะไรกับกู ก็ใช่ไง ก็บอกได้เลยนะ
วันนั้นผมบอกได้เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้ยังไง
เรายังคือคือพอจบการแข่งขันเนี่ยผมบอกเลยว่า ครับ
วันนั้นแดงเดือดมันผมไม่อยากออกจากบ้านเลยผมรู้เลยว่าต้องมีคนถาม
ผม เพราะผมดูตอนคืนใช่ไหม ผมดูอะอะ อ่าฮะ
ครึ่งแรกเนี่ย พอลุ้น แต่ครึ่งสองพอแล้ว ครับ อ่า
อย่ายิงเยอะได้ไหมอยากจะพูดกับลิเวอร์พูลว่าพอแล้วได้ไหม มึงจะให้กูอายไปไหนเนี่ย โอ้ย อ่า โอ้ เออใจเย็นใจเย็น เอา
แล้วหลังจากนั้นหลุดฟอร์มแค่นั้นนัดเดียวที่เหลือเข้าฟอร์มตลอดเลยลิเวอร์พูลกู บ๊วยเขาติดคอด้วยนะ
นัดต่อมาเนี่ย จะต้องให้เล่นซ้ำอีกรอบไหม อย่าเลยอย่าเลย
ข้ามดีกว่าเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้กับผมกว่านี้นะครับ
ติดฟันด้วย แต่รับรองไร้สารร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ
วันนี้เชิญพี่หอยมาเราเลือกแมทไหนมาก่อนอันดับแรก

เพิ่งเจอกันไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง

เขาโดนเราเขี่ยตกรอบปะ
เขาโดนเราแย่งแชมป์มาเลย
ได้ตั้งถ้วยหนึ่งแล้วเนอะ
ก็น่าจะได้อีกสักสองนะ
พรีเมียร์เราไม่เอาแล้วดีกว่าเนาะ พรีเมียร์อะ

ถ้าพรีเมียร์แมนยูอันดับสอง ผมเอา อืม เอาเอา
นี่ลืมบอกเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลยุคกลายพันธุ์พี่หอย
แมนยูแมนยูเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็แซวกันไป

กับซิตี้นี่คือเกลียดเข้าเส้นพูดอย่างนี้เลย
อะไรก็ได้ที่ซิตี้ตกต่ำผมจะมีความสุขแค่นั้นพอ
ก็ก่อนหน้านี้ไงลิเวอร์พูลเขาแย่งชิงกับแมน ซิตี้มาทุกปีไงอ่ามัน
ถ้าพูดกันตรงมันเก่งจนหน้าหมั่นไส้เก่งจนน่าอิจฉา
มันสะกดคำว่ามันมันไปทางเก่งซะแล้ว คือ

บาเยิร์นไปสอง ทีมไอ้ เก่งๆเนี่ย มึงไม่ต้องมารวมลีกกับกูแล้วอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องยอมรับอะว่ามันมันเก่งจริง
มันเก่ง มันลงตัวมากไม่ว่าจะเอาใครลงในทีมสำรองเขาอะ

เก่งหมดเลย ใช่ แต่
แต่ปีนี้ก็คือโดนอาร์เซนอลเบียดขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง

อาเซนอนมันไปอยู่ตอนอันดับหนึ่งได้ไง
ใช่ไอตัว แต่แต่ผมว่าด้วยด้วยการวางแผนของโค้ชดีว่ะ

แล้วผมผมค่อนข้างไม่ไม่สบายใจและไม่พอใจ
เวลาเจอกับป๋องเนี่ยเดี๋ยวทุกคนพี่แขนคอแล้ว
เราลองเชิญมาอีกสักรอบไหมลองดู
น่าจะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เริ่มสนิทขึ้นแกจะมา แกเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว เอาแต่แกก็มาได้คือตอนนี้มันห่าง
แล้วก็จำนวนนัดมันน้อยลงยิ่งถ้าผ่านเมษาไปเนี่ย

ตัวเขาตัวเขาเด็ดนะตัวเขาเด็กผมว่า

กัปตันทีมอายุน้อยน้อย

แต่การเล่นหรือฟอร์มของเขาไม่ใช่เด็กเลยนะ

ผมว่าเขาเล่นเป็นทีม ผมว่าเล่นเขาเล่นเป็นทีมสูงมาก ใช่ครับ

เป็นผู้จัดการทีมอะไรพาทีม เออจะโดนออก โดนไล่ออกอยู่แล้ว จะโดนออกแล้ว จะโดนแล้ว
แต่ก็คือแบบมาฤดูการนี้มาปุ๊บเออฟอร์มเขาดีจริง ต้องยอมต้องยอม
ให้เขาได้บ้างเนาะ เขาได้ ช่วงช่วงหลังๆผลิตคุกกี้ไว้เยอะ
เดี๋ยว คนละอย่างกัน โส คนละอาร์เซนอล ปะโถเอ้ย ได้ไปทำโรงงานคุกกี้
แต่คราวนี้ต้องยอมรับว่าเขาเก่งแต่ ก็ ไม่พูดถึงแมนยูก็ไม่ได้
เพราะว่าแมนยูเขาก็เขาก็มา เขาก็มาและตอนนี้ก็ถือว่า โอ้โหก็เป็นที่ชื่นชอบ อ่า
หลายทีมหน่อยไงแล้วเจอหลายลีกด้วย
ตอนจะไปเจอไบตันนี่ก็ผมก็ปวดปวดเข่าอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยลืมไป
เราก็เจอไบรตันมานัดแรกเราก็โดนเขาเผาบ้านเราด้วย นี่นะ เอางี้เอางี้เอางี้ ใช่

เอาตรงนะแมนยู ไม่อยากเจอไบรตันอยากเจอใบกระท่อมมากกว่า โดน เฮ้ยใจเย็น

พวกตบยุ่ยหมดอะไบรตันตอนเนี้ยโอ้โห เอ้ย

ไอ้มานี่นะมานี่ตอนอยู่ท่านยิงลิเวอร์พูลสามเม็ด

อันนี้คิมมินแจเขาบอกว่าถ้าผมอ่านอ่านอ่านข่าวมานะ
เขาบอกว่าไอ้เนี่ยนาโปรลีได้ตัวนี้มาปุ๊บเลยขายคูลิบารี่ให้เชลซีเลย

แต่พอมึงได้ตัวนี้มาปุ๊บมันรีบขายเลยแล้วตอน

พอได้ตัวนี้มาศักยภาพนาโปลีดีขึ้นมาก

ใช่ เจ๋งมาก ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเอเชียน่าจะคือมัน
อยากได้บรรยากาศแมนยูเก่าๆกลับมา

อันจริงในในฐานะที่ดูบอลกันมานาน ผมว่าน่าจะอันดับ อืม
ถ้าเทียบกันสองทีมใหญ่ที่แฟนน่าจะเยอะเนอะ

เอ๊ะในสวนพี่มีขิงไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ ต้องปลูกขิงเพิ่มต้องดูท่าทางต้องปลูกขิงเพิ่มแล้วล่ะ
ขิงต้องตั้งชื่อขิงด้วยไหมขิงขิงแมนยู
ผีแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วผม
ผมจะไปปลูกสวนมีขิงใช่ไหมผมมีเครื่อง
ผมว่าเพราะว่าได้ข่าวมาแล้วว่า
อีริกเซนถอดเฝือกเอาไม้อะไร
เอาไม้ค้ำ เห็นเห็นในสนามซ้อมแล้วเอาง่าย
อีริกเซนก็มาแล้วก็คาซิเมโลอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าตอนนี้มันขวัญและกำลังใจ
มัน มัน ผมว่ามันกำลังมาแล้วก็มีอะไร ทดแทนได้ มันกลับ มา อืมอื
นะฮะแล้วก็ คือหลายคนอาจจะพูดว่า

แต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยทำให้คู่ต่อสู้รำคาญ
ใช่ พี่หอยคิดเหมือนผม คือคือ ผมว่าต้องมีตัวแบบนี้อะ
เหมือนยั่วโมโหอะ เออผ่านไม่ได้กูก็วนแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือคือ เออ
นะฮะแล้วให้ไอ้เวคฮอปมันไปเล่นเล่นหน้าต่ำ
มันทำไมได้ลงจังวะ แต่ผมรู้สึกว่าการครองบอลของเขา อ่า อ่า
ถูกต้องถูก การครองบอลของเขาและเวลา
จริงๆนะเป็นตัวสูงเป็นเป็นนักเตะตัวสูง

เลย เออมันสูงแต่ไอ แล้วมึงจะสูงทำไม

มาติเนสอย่างเงี้ยไม่กระโดดโหม่งสูง

มันโหลดมามันมันขยานแบบโอ้โห

โอ้โหผมผมผมรู้สึกผมอยาก
ฮากเนี่ยดูอะ เหมือนปวดเข่าอยู่ตลอดเวลาเหมือนจอยจอยจอยหมดอะ
ยุคนี้ไม่ยอมแพ้ ผมรู้สึกตรงนั้นแล้วอืม
ส แล้วก็วารานแล้วก็ ตอนนี้ผม แบ็คขวา
ผมผมให้น้ำหนักไปตรงที่วันมิสก้ามากกว่า

ดาโลเหมือนเหมือนตอนกลับมาเนี่ยมันมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่าใช่
แล้วก็ดูมันมันเหมือนแบบอยากแย่งอะอยากแย่งอยากแย่งที่คืน
เกร็ง ลุกลี้ลุกลนเกร็งจนเกินไป
มันทำแล้วแบบมันดูเป๋อะพูดง่ายนะตอนนี้
เนี่ยน่าอิจฉามีทั้งสองตัวให้เลือกวันบิซาก้า

เฮ้ยเขาเคยได้เคยดี

ก็ คุณต้องให้เวลาเขาปรับจูน เออ
ไลน์ไปถามวันบิสก้าเนี่ยเล่นไง

เออให้ไอ้เทนน่ะ

กูด่าภาษาไทยด้วยมาสะใจดิ
ให้มันไปแปลไทยเอาเองด้วยโอ้ใจคอ

มันมันมันยุคของความตื่นเต้น

มันยิงสองเอา assist หนึ่งนะ

เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมผมเห็นสมิเซอร์หลายครั้งนะ เอ้ย
ที่เขาเป็นเป็นเป็นกองกลางที่ เขากล้ายิงอะ

ซึ่งส่วนใหญ่กองกลางยุคนี้มันไม่ค่อยยิงไกลกันแล้ว
ใช่ เออ Sabitzer ใช่นี่ ซาบิเซอร์มันผมว่าผมว่าบาเยิร์นมิวนิกอะ
น่าจะเสียดายน่าจะเสียดาย
ภาวนาตอนเนี้ย ภาวนาว่า อ่า

คาซิมิโลมามันทำให้ กลางแมนยูยกระดับขึ้น อืม
คือไอ้ผู้เล่นที่มีอยู่มันโอเคแหละ
จะเฟรดจะแม็กโทที่มันโดนด่ามาตลอด
มันคงจะดูฟอร์มไม่รู้มันจะได้เล่นป่ะ

จะซื้อดีหรือเปล่า

เขาอาจจะเป็นไปตรงตรงใจ โค้ช นิวคาสเซิลตรงใจ โค้ช

บูโน่เนี่ย มันเคยขาดเล่นบ้างไหม อืม

มันยังไม่ขาดสักนาทีนึงเลยนะ

ทุกนัดลงเต็มทุกนัดบ่นทุกนัดเหมือนกัน

ผมว่ามันได้ความเป็นกัปตันทีม

แรชฟอร์ด อ่าแรชฟอร์ดอ่า

แล้วก็ผมอยากให้แอนโทนีเล่นนะ

บอกตรงอะกองหลังแม่งหัวเสีย

ไม่เป็นไรคือมันยึกยักมันยังเด็กอยู่

อยู่ให้มันโดนเตะไปเถอะ เมื่อกี้นึกถึง กระดูกกระเดี้ยวยังดีอยู่
คุณรีซอร์ยังบ่นว่าเออนึกถึงตัวเอง

ครั้งที่แล้วเล่นกับฟูแลมเนี่ยที่แมนยูเล่นกับฟูแลม
ไอ้แม่งตักไปปั๊บแม่งโดนใบแดงไปสามคน

มันแพ้ฟาวเลยนะจบเลยนะบ้าบอ มันแพ้ฟาวเลยนะ
มีกฎงั้นด้วยเหรอสมมติใบแดงกี่กี่ใบแพ้ฟาว สี่ มีคือ สี่เหรอ สี่เหรอ เออถ้าจำ สี่ใบ สี่ สี่

แม่งไปควรแอนโทนี่อีกสักหน่อยนะ
จบเลยนะ ไอ้เหี้ย เออว่าไม่ ไม่ โดน แพ้บายนี่ ตลก

แล้วผมเอาจริงๆผมเคยเล่นเกมอะ

โดนใบแดงสี่ตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละอันเนี้ย

ยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ในบอลอังกฤษเนี่ยสาม สามใบ

มันก็ไม่น่าไปบ่นเขา

มันมันมันมันเป็นอย่างหนึ่งที่ที่เขาขึ้นมาขนาดนี้

เออผู้จัดการทีมแล้วก็อะไรนะเจ้าของทีม

จะโอ้โหจะเอาเนมา อะไรหมดเลย เออจะเอาหมดอะกูมีเงินอะ แต่สุดท้ายผมว่า เอ็มบัปเป้ด้วย
ใช่ครับ โอ้โหแต่แต่แต่แต่ละตัวของเขาแต่ผมผมชอบไอไอ ไอไอ อะไรนะไอไอแชมแมชแชมแมงอะไรของเขาอะ

ผมชอบ character เขาปีนี้นะ

ไม่ขัดลูกหูลูกตาเนอะ มันเหมือนมัน

คือมันดูดีเลยผมต้อง

เฮ้ยผมชอบลูกนั้นมัน มันเล่นดีนะแต่ผม รำคาญ มันรำคาญ
หัว แหมแล้วแล้วลายลายเหมือนเด็ก เด็กเด็กแว้นไทยอะ
คือมันควัก มันเป็นคนที่มีฝีมือนะ
ผมว่ามันทำให้กองหลังหลายทีมที่แบบ

แล้วแม่งเร็ว แข็งแรง
แข็งแรงถึกอะคมด้วยอีก

ทรงดีเลยผมบอกเลย ผมบอกเลย ทรง

คือคนไม่ไม่ไม่ได้เป็นโฟกัสสนใจตรง ตรง
ตรงผ้าโพกหัวแล้วผมเชื่อว่าตอนที่มันผ่านได้ไอ้คู่แข่งอะ
มันมองภาพเขาหัว แล้วมันคิดเหมือนเราอะ แม่งจะแยกหกทำไมวะ สับสน
อย่างเงี้ย เป็นไปได้ไง ใช่ไหมแต่ โอเคโอเค
แต่ผมบอกว่า สนุก ผมอยากดูอะผม
คิดคิดคล้ายกันคือถ้าถามมุมผมอะ
ผมว่าแมนยูโมเมนตัมเหนือกว่าอยู่เล็ก

แต่เขาไม่ทำเขาค่อยปั้น

เฮ้ยมันจัดวางแบบดีมากเลยอะ
คือเป็นเอาจริงผมผมในฐานะแฟนลิเวอร์พูลมันจะเป็นทีมที่เปรียบเทียบกัน
ลิเวอร์ฟูลเปลี่ยนแค่นิดเดียว

ไอ้นี่เปลี่ยนนิดเดียวเหมือนกันแต่พุ่งขึ้น

กัปตันทีมฟาเบียนชา อ๋อ

แล้วก็ไอ้แบ็คแบ็คขวาที่แมนยูเคยอยาก

ใช่พูดผิดทิปเปียทิปเปียเป็นกัปตันทีม

คนนี้ผมถือว่ามันเป็นเครื่องจักรที่ทำประสานงาน
กับคนทั้งทีมทั้ง character เขา
ผมเมื่อก่อนผมยังเห็นเขาเด็กอยู่เลยนะ

มีความเป็นผู้นำขึ้นมาเฉยเลย แล้วแบบเฮ้ย ใช่

ตอนนี้เอามึงสามสิบแล้ว คือเหมือนอย่างงี้เหมือน

ไอ้อาทิตย์ที่แล้วไปห้างมึงจะเข้าบูธของเล่นอยู่เลยอะ
ให้กับให้กับ ใช่ เดี๋ยว นิวคาสเซิลทั้งทีม นะ

ไอเขาจะผูกผ้าแบบไม่ผูกใช่ไหม แต่ผมเขาดู

มันใช้วิธีอื่นนะอย่าไปใช้ผ้าลาย เออใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่หอยส่งไอเนี่ย
ถ้า you want นะ vegetable นะ ถ้า you you กลัว ghost vegetable

เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องคอมา

ใช้คำว่าคาใจไม่ใช่คาใจ
ติดอยู่ในใจนี่พี่หอยมา

คนหนึ่งเขาเป็นแบบคือคือเขาเป็นนักพากย์บอล ของของ โรงเรียน อืมอ่า

เขาก็พูดแบบตอนแนะนำตัวเนี่ยผมนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ

ผมเก่งเหมือนเกียรติศักดิ์เสนาเมือง

ผมเลยเป็นเกียรติศักดิ์ตอนนั้นเป็นน่าจะเป็นเสนาลิง

เราจำเฮ้ยมุกนี้โอเคมุกนี้เราจะทำมาเล่น

ที่บอกชื่อเกียรติศักดิ์เฮ้ย เราเล่นยังไงก็คมกว่า อ่า

แล้วหลังจากนั้นคือกูแบบกูเตรียมมา

ปีแม่งเบรกกูใช่พี่เขาชื่อพี่เขาชื่อ

เกียรติศักดิ์เสนาหอยแบบเออเป็นนักบอลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่ลิงลม มันน่ะเป็นลม ครับ

แหม ไอ้หอยกูเนี่ยลิงลม
เป็นนักบอลโรงเรียนกรุงเทพคิดเตียน

ไม่อยากใช้คำว่าสภาพใช้คำว่าสารรูปดีกว่า โอ ตา สารภาพตรงนี้เลย้ ว่า
เขาพยายามเขาเขาจะเล่นกองหลังเพราะเขาวิ่งไม่ไหว อ่ายืนคุมยืน

ส่วนผมเอง ผมผมแบบ ตำแหน่ง ธรรมดา ระดับระดับ

ใช่ใช่แต่แต่ลิงลมให้

เอ๊ะห้านาทีนี่เขาหมายถึงหมายถึงเตะบอลแหละ

แล้วก็เป็นลมไป

หูคุณเฟิร์นอะลิงลมเป็นลม
ลมเป็นลมเป็น ลมอะไร อย่างเงี้ย เออ อ๋อ อ๋ อ

เป็นลม เป็นลมพับนิ่งเลย

เดี๋ยวให้เขาพูดถึงตัวเอง เขาจะบอกเลยว่าเขา เดี๋ยวให้
เขาโอ โอ อาร์ แอค อ้าว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแคปเลยแคปแคปท่อนนี้นะเดี๋ยวเปิด
แล้วซูมหน้าพี่หอยชัดๆเลยนะ ผมบอกเลยว่า อยากให้เขาพูดถึงผมเลย
นี่ นี่ เอาเว้ยกูชอบความปั่นเอามามามามา เขาเขาไม่กล้าหรอก ผมชอบตรงนี้ผมชอบตรงนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตสับไพ่ ช่วงเวลานี้ โอเค
เหมือนเดิมกติกาของเราไม่ใช่กติกาวิธีการทำนายของเราก็คือเราจะเลือกไพ่แต่ละทีมเนี่ย
ทีมละสามใบเพื่อจะดูเขาเรียกอะไรฟอร์มการแข่งขันในในในทั้งสองครึ่งนะครับ
แล้วก็พอดูฟอร์มการแข่งขันเสร็จเราจะเปิดอีกหนึ่งใบเพื่อจะบอกว่าผลการแข่งขันเนี่ย จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา

แหมคุณนี่คุณไม่ขายของให้ผมหน่อยล่ะ

พี่หอยมาพี่หอยเขายังไม่รู้
เดี๋ยวพี่หอยเขารู้วันนี้แหละเออเดี๋ยวพี่หอยเขาได้รู้วันนี้แหละว่า ว่าเออจะเหมือน
เหมือนเดิมอาจจะแม่นงองูหรือแม่นนอหนู
จะแม่นไหนแล้วค่อยว่ากัน แม่งเอ้ย เอ้าแล้วคุณนี่ อะมามามามา นิวคาสเซิล เป็นเจ้าบ้าน เออ อะแล้วใครเจ้าบ้านนะ นิวคาสเซิลงั้นคนหยิบไพ่นิวคาสเซิลก่อนไหม
งั้นผมขอให้พี่ตะ เป็นตัวแทนของนิวคาสเซิลละกันนะ อะ
ผมก็ยังใช้วิธีการเดิม ไพ่ใบที่ยิ้มให้ผมก็จะเลือก ครับผมคือ
ไพ่ที่ใบยิ้มให้เหรอเอ๊ะมันคืออะไรเหรอไอ้ที่ยิ้มยิ้มให้เนี่ย
ไงไพ่ก็ยิ้มให้ อ๋อพี่หอยอยากมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมรู้ว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่
ผมผมกับป๋องเนี่ย ไปบ่อย อ๋อเล่นเห็นเล่นไพ่บ่อยพี่หอย
ผมเปิดเลยนะ ใบแรกสิบไม้ อืม
ใบที่สองเด็กถือดาบ และใบที่สาม Death Death เฮ้ย
แพ้ดิ อ่า เดี๋ยวเราว่ากันทีละใบเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละใบ
ใบแรกนะครับนิวคาสเซิลได้ สิบ ไม้นะครับ
สิบไม้ความหมายของสิบไม้ตัวแทนของสิบไม้
ความหมายของเขาคือความกดดัน ความอึดอัด อืม
ความแบบความเกร็งไปหมดอะ เออ อ้าวเจอของดีไง แน่นอน
ถ้าพูดมองมองภาพสถานการณ์นะตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลก็คืออะ
ก็ลุ้นที่สี่ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกและความกดดันหรือ
อาจจะมองด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะมีภาวะ
ความกดดันในทีมหรืออาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บเกิดขึ้นในเกมก่อนหน้านี้ก็ได้
ตั้งใจมาแก้แค้นไง อ่าก็แบบ อ่าก็มองอย่างนี้ได้
เฮ้ยนัดที่แล้วแพ้มานัดนี้ต้องเอาคืนให้ได้ ก็ เกรงอีกมอง มอง แบบนี้
รูปเกมนี้แบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คืออืม
สิบไม้นะของใบแรกใบที่สองคือเด็กถือดาบ
ความหมายของเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบความหมายของเขาคือ
ความใจร้อนความหุนหันพันแล่นอ่ามีความแบบตอนเนี้ยคือแบบมี
กำลังกายดีละ กำลังใจก็พอมีอยู่ แต่เหมือนเขาเรียกว่า จ้า อืม
ด้วยความที่ว่ามีแพชชั่นสูงมีอารมณ์ร่วมกับเกมที่น่าจะเยอะ
บวกกับแรงแค้นที่พี่ตะบอกมาอีก มีสิทธิ์นะนัดเนี้ย
และบางทีมีแรงอารมณ์โมโหเข้ามาบวกในเกมนี้ก็เป็นได้
มีใบแดง อ่า คือคือหมายถึง สี่ใบ อุ้ยอันเนี้ย
ไม่ต้องเหนื่อย อ๋อแมนยูทั้งคู่เลยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยใช่ป่ะ
จบจบกันไป บ้าโบ เรานี่ อะพูดถึงอัน
ก็อย่างที่แปะหน้าไพ่เลยง่ายเลยความหมายก็ตรงตัวคือความตาย
ความสูญเสียแต่การสูญเสียหรือความจุดจบหรืออะไรต่าง
ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการจุติอะไรใหม่ใหม่เพิ่มขึ้น
ก็เป็นได้ ดับเพื่อเกิดใช่ถูกต้องแต่ที่สังเกตได้เลย ดับเพื่อเกิด
นะครับคือไพ่ใบนี้นอกจากความกดดันความเกรงแล้วก็ความ สูญเสีย
หรือมีอาจมีผู้เล่นตัวสำคัญบาดเจ็บ หรืออ่าก็คืออาจจะโดนใบแดง
ส่งผลให้เกิดจุดเปลี่ยนไหม อ่าก็เป็นไปได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
นะต้องลองดูนะแล้วก็เป็นไง อ่านิกโป๊ปโดนใบแดง อ่าอ่า
ก็มีจุดเปลี่ยนในเกมนี้ซึ่ง นอนหนูนะ แม่น นอนหนูนอนหนูแม่นนอนหนูแม่นนอนหนู
เช่นเดียวกัน รบกวนพี่หอย ไพ่แมนยูพี่หอย
เลือกไพ่มาสามใบครับครับผมมือใบไหนก็ได้มือข้างไหนก็ได้
มาเลย โอเคหนึ่งสอง สามอ่าไพ่ยิ้มให้ด้วยหรือเปล่าอ่าอ่า
มันหลุดมาพอดึง ดึง ปุ๊บมันตามมาอ๋อมันหลุด หลุด
อะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไพ่แมนยูเปิดเลยนะสามใบ ครับ
ดีหมดเลยอ่าอ้าพูดถึงความหมายแรกก่อนไพามายแรกของแมนยูได้สามถ้วย
ว่าณสถานการณ์ณตอนนี้ของแมนยูคืออะสภาพทีม ภาวะกำลังใจของทีม อืม
ตอนนี้กำลังดีมาดีหมด แต่ใบที่สองเนี่ย
ใบที่สองของแมนยูนะครับที่ได้มาคือห้าเหรียญความหมายของไพ่ห้าเหรียญคือ

อะแล้วมันจะดีใจจะเฮอะไรทำไมตั้งแต่แรก ก็นี่ไงอาจจะมีจุด
เปลี่ยนตรงที่ว่ามองได้อย่างหนึ่งว่าเอออาจจะมีนักเตะเจ็บ
มีการปะทะกันเจ็บ อาจจะมีการปะทะ
นี่เจ็บหรือเปล่า อะไรก็เป็นได้
รวมถึงอาจจะมีนักเตะที่บาดเจ็บกระทันหันเกิดขึ้นก่อนเกมก็เป็นได้ เอาแล้วเว้ย
อดอยาก อาจจะ เป็นทั้งทีมเนี่ย เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรพ่อครัวแม่ครัว อ่า อืม
มาไม่ทัน เลยไม่ได้กินข้าว มาไม่อ๋อ อ๋อไม่มีแรง โอ้ ก็ไม่อยาก
ไม่ได้เลยเลยไปกินน้ำแทนอะไรอย่างเงี้ยกินพวก เกลือแร่
อาจเป็นได้โอ้โห เป็นไปได้แต่ก็ยังชนะ เลยไม่มีแรงเตะบอล อืม
น่าจะเจอน้ำท่อมล่ะผมว่า แต่ถ้าอยากมีแรงนะครับอย่าลืมผัก
วินฟาร์มด้วยนะครับผม นี่ วินฟาร์ม ดีฮะ ไม่มีขายหรอกครับ เออ ครับ
ส่งร้านอาหารอย่าง เดียว อ๋ อ เออ อ๋อ แปลว่าของแรหายาก
ถ้าคุณได้กิน ไม่ปลูกได้น้อย อ่าเรื่องตัวเอง ปลูกได้แค่นั้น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
ใบสุดท้ายของแมนยูใบที่สามนะครับที่แมนยูได้คือหกถ้วย ครับ
ความหมายหกถ้วยเนี่ยคือความสดใสความร่าเริง
อาจจะมองไปด้วยว่ามันมีประสบการณ์อื่นที่เคยผ่านมาแล้ว
อาจจะนำประสบการณ์ต่างที่เคยผ่านมาเนี่ยมาใช้ในรูปเกมนี้
และอาจจะได้ผลดี อ่าซึ่งถ้าบวกกับสถานการณ์แมนยู
แมนยูก็เป็นทีมที่เก่าอยู่แล้วเนาะมีประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้ว
ผมก็เลยคิดว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย แมนยูน่าจะประคองหรือน่าจะเอา
อย่าใช้คำ ความสามารถก็ได้ เก๋าวันเนี้ย อ๋อเหรอ ใช้ความสามารถ
โอเคใช้ความสามารถและความเก่าของที่เขาเคยผ่านมาเนี่ย
ครับ ใช้กับเกมนี้ได้ผลดี อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดีมาก
เราเหลือ รูปเกมนะที่น่าจะเกิดขึ้น อันนี้คือรูปเกมนะรูปเกม
แต่คราวนี้เราจะมาเปิดไพ่เหมือนไพ่ฟันทงเลยแล้วกัน
อยู่คู่นี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ อะขอตัวแทน ครับ
อย่ายังไม่เปิดนะ ทูนามี่อย่ามาว่าอะไรผม
พี่หอยครับเลือกมาหนึ่งใบของแมนยู ใบนี้นะ ใบนี้นะ เป็น เป็นการหลอกเป็นการหลอก

สองสามโอ้โห

นิวคัสเซิลไอ้ที่เกรงไอ้ที่

และอาจจะมีจุดเปลี่ยนของเกม
ซึ่งไอจุดเปลี่ยนของเกมเกมเนี้ย

เป็นไพ่ที่ดีที่สุดอันดับสอง

มีผลเกมการแข่งขันนัดนี้ที่ดี

ไม่รู้เลยเนี่ย อ้าวมามามาของแมนยู ครับ
แมนยูได้ไพ่ห้าดาบ

ความแบบความนักสู้แบบกูสู้มาเยอะแล้ว

แต่ไอ้ห้าดาบเนี่ยมีผลเสียค่อนข้างเยอะ
คือการทะนงตัวหรือการมีอีโก้เยอะจนเกินไปเนี่ย
เล่นเกมแล้วอึดอัดมีความอึดอัดมีความแบบไม่สะดวกสบาย

เก่งนะ เก่ง เออเออตาย เอ้าเข้าเรื่อง

ไพ่ใบนี้นะผมหยิบมาก่อนละ

นี่แหละแต่ก็คือแต้มมันสูสีกันทั้งคู่เลย

เอาเป็นว่าเสมอแล้วอาจจะทำให้แบบ
ไปลุ้นเกมต่อไปในวันข้างหน้า

แต่ผมคิดว่ารูปเกมน่าจะออกเสมอ

ถ้ามีทีมจิ้มชนะใช่ไหม

ถ้าชนะนะ แต่ถ้ารูปเกมแบบ
เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าแล้วกันผมคิดว่า

เด็กเจ้าสงสัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอเท่าไหร่

ผมให้หกสิบแล้วกัน เสมอ

ถ้าอย่างนี้ดูทรงเสมอ
ก็ลองดูแล้วกันเป็นสีสันในการ
เลือกทีมเชียร์ในอาทิตย์นี้ละกันนะครับ ครับผม

เราจะได้ดูว่าคราวหน้าเราต้องเลือกใบนี้หรือเปล่าไง

ถ้า number one อะไอ้นี่ที่สองใช่ไหม
ชนะก็ได้ใครจะไปลองเวลาสิบนาทีต้นเวลาบาท
เออว่ะ เออขำเลยว่ะเออเอออะเป็นสีสันนะครับว่าเกมแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ พี่หอยมีอะไรอยากถามเพิ่มไหมเปิดไพ่มาดูอีกไหมอยากรู้อะไรอีกไหม
ถามอะไรก็ได้ จะได้อีกสองแชมป์ไหม
แมนยูจะได้อีกสองแชมป์ไหม อะเลือกใบเดียวเลยแล้วกัน
เปิดมาเลย คราวนี้กูอยากเลือกอะไรกูเลือกอันนั้นเลย เอาอันนี้เลย ไม่ได้นะ เปิดดิ ยึกยักไม่ได้ ผมเปิดเลยนะ สิบถ้วย
ไพ่คุณหยิบไพ่มาสิบถ้วยไงความหมาย

ก็ดูแล้วแมนยู
มีสิทธิ์ที่จะได้อีกสองถ้วยที่ว่าเอาไว้

ผมถามอีกอัน

ผมถามเผื่อคุณคุณป๋องไว้เลย

กับ อะมา

นะที่มันเด้ง อ่า

ราชินีถือไม้มีสิทธิ์นะ

ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่

มันต้องขึ้นอยู่ที่กับสภาพ
แวดล้อมสถานการณ์ทีมอื่นๆ

ไม่รู้งั้นผมขอเปิดด้วยใบหนึ่งได้ไหม อ่า
ก็ไหนๆอะคู่ใหญ่คือ

มันมีคู่ใหญ่อีกคู่นึง อ๋อลืมไปเลยโทษ

เลือกสามใบ เอ๊ะมันคุ้น

ใบที่สองเป็น เสมอ เป็นเสมอ

ความหมายของหนึ่งถ้วยนะครับคือความหมายที่ดีนะ
คือทำอะไรก็จะสมหวัง

ความหมายของแปดดาบนะครับคือ
คุณดู พี่หอยดู ทรมาน

เหนื่อยกว่าจะชนะได้ ถูกมัดเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เราเนี่ยนะ ไม่ได้เนี่ยพี่หอย

ลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ อะเดี๋ยวเพิ่งแต่เราต้องลุ้นก่อนนะว่า

จะเป็นอย่างไรอ่าเสมอ
ได้ไพ่สี่ไม้ อืม

เป็นไพ่ก็เหมือนรอง
จากไอ้ไพ่สิบถ้วยที่เมื่อกี้ได้
คือความสุขแต่อันนี้สี่ไม้ก็คือ
มันจะมีความสุขและมีความสุขสมหวังตามที่คาดหวังไว้

โอกาสนะบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าดูตามนี้นะ
ไอ้สี่ไม้ลืมบอกไปสี่ไม้อาจจะแพ้หนึ่งถ้วยเล็ก อ๋อโอกาส
โอกาสอะถ้าถ้าถ้าตีตามไพ่ก็คือ อ่า
เสมอแต่โอกาสยังดีสุด

แต่โอกาสชนะ ผมให้
นี่ผมชอบคราวที่แล้วคุณพูดอย่างนี้เลย

แต่นัดนี้

โอ้โหช่วงนั้น ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โห
นะครับ สีสัน

ในการเชียร์ฟุตบอลของพวกเราแล้วกันนะครับ

ใครปากดงปากดีปากแจ๋วอะไรก็ว่า

ไม่ไม่ไม่

ช่วงนี้ผลงานมีอะไรยังไงบ้างพี่หอย

นะจ๊ะ แล้วก็อะแล้วก็อย่าลืม

ไปปลูกกันแบบปลูกไม่พอขายอะ
ปลูกได้อาทิตย์ละสามสี่ต้น
ก็ขายไป

เวลากินคุณต้องนึกเลยว่าคุณเนี่ยเป็น
ไอ้ต้นนี้เป็นหนึ่งในสามที่รอดมา

ชั้นดีเลยนะ ใช่ เออนอกนั้นเดี๋ยวให้ นอกนั้นปลูกให้แมงกิน
ใหม่นะ ครับ ครับผม ไม่มี ปัญหาครับ ถ้าพยายามมากับป๋องได้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าแล้วก็เฮ้ย

ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาให้ขิงกัน

เขาก็จะมาอำโอ้ยเป็นไงล่ะ

เขาจะไม่ค่อยเลยนะไม่ค่อยพูดถึง

เงียบ อืม อ่า เอ้ย

ทุกคนพูดถึงพ่อป๋องนี้หมดเลย

แสดงว่าเขาเป็นคนแบบนั้นแหละครับ ประจำ

O R X สู อดสู
โออาร์แอคอดสู
เอาไปบอกเขาได้เลยว่านี่คือสี่อของเขา

แล้วขึ้นหน้าพ่อป๋องแปะตรงกลางเลยนะครับ

ข่าวต่อไปเขาก็มาลงกู อ่าโอเค ครับ

ทุกวันเสาร์ เอออีกแล้วทุกวันศุกร์ทุกวัน ศุกร์

ถ้าเจอรายการนี้ก็คือทุกวันศุกร์นะครับ

แล้วก็อยากทัวร์ลงก็มาพิมพ์ได้ง่าย
โอเคยังไงวันนี้ร่ำลากันไปก่อนขอบคุณพี่หอยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จับยามสามแต้ม

ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ